พูดเรื่องอาหารแล้วก็หิวเราก็ได้เวลาของการไปตลอดกินตระเวนชิมกันแล้ว
คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยมีเมนูอาหารเหนือมาแนะนำ
ข้าวซอยสองเมนูเป็นข้าวซอยสองร้านดังสองจังหวัดสองสูตร
เอาไปกินกันสองคนพอคนอื่นไม่ต้องไป
ชวนคนอื่นไปด้วยสิน้องใบตอง
ให้ดูภาพกันก่อนนะคะน่าทานมากเลยคุณ
ข้าวซอยมันจะต้องมีแบบว่าเหมือนเส้นแบบทอดกรอบโรยข้างบนคล้ายเกี้ยวแบบนี้

ประมาณนี้มันจะแบบว่าฟินมากเลยอร่อยเวอร์
แต่ว่าแต่ละสูตรแต่ละที่เนี่ยมันก็จะมีเคล็ดลับที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
เจ้าแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปไม่อยากให้พลาดเลย
ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวแถวอำเภอสวรรคโลกนะคะ
ก็คือข้าวซอยของร้านข้าวซอยเวียงตาก
ตั้งอยู่ที่หมู่สามริมถนนสายสนามบินตำบลคลองกระจงจังหวัดสุโขทัยนี่แหละค่ะ
คุณรัติการชื่นชมบุญเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าข้าวซอยที่ขายอยู่ตอนนี้นะ
เป็นสูตรของคุณน้าที่ทำขายอยู่ที่จังหวัดตาก
แต่ตัวเองขายอยู่ที่สุโขทัย
น้ำซุปข้าวซอยมันต้องเคี่ยวทุกวัน
โดยการนำเครื่องเทศและก็เครื่องปรุงผัด
แล้วก็เคี่ยวไก่หรือหมูให้เปื่อย
รสให้แบบหมูกับไก่เนี่ย
รสชาติของเครื่องแกงมันซึมเข้าไปในน้ำเข้าไปในเนื้อเลยนะคะ
เวลาเสิร์ฟจะเสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงก็คือ

ผักกาดดองลวกหั่นฝอยแล้วก็หอมแดงซอยถูกไหม
ถั่วงอกดิบและมะนาว

ใช่ต้องมีแบบมะนาวด้วยนะคะ
ถ้าเกิดลูกค้าชอบแบบเผ็ดมันก็จะมี
พริกป่นเจียวกระเทียมเอาไว้ให้เติม

ก็จะเพิ่มรสชาติให้มันจัดจ้านได้

ปรุงเพิ่มกันไปได้แต่ว่ารสชาติของเขาเนี่ย

เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้ามาก

ก็จะต้องมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย

ก็ถือว่าขายพออยู่ได้

ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสชาติเด็ด

ก็เขาจะขายกันตั้งแต่เก้าโมง

ลองทานกันนะครับส่วนอีกหนึ่งร้าน
อยู่ที่อีกหนึ่งจังหวัดก็คือ

เดี๋ยวจะพาไปชิมนะครับร้านคุณแดง
ข้าวซอยและเกี้ยวกรอบ

จังหวัดพยาวครับเพราะว่าสืบท่อสูตร
เนี่ยนะทำขายกันมา

ก่อนที่จะไปชิมข้าวซอยร้านนี้

นี่เลยเกี้ยวกรอบพี่แดง
นี่แหละจ้ะเขาบอกว่าเป็นสูตรโบราณ

น้ำมันท่วมเลยทอดให้มันฟูกรอบ

ทานเกี้ยวกรอบก่อน
ที่จะไปทานข้าวซอย

เพราะว่ามันมีน้ำจิ้มสูตรเด็ด
ที่ใช้ซอสมะเขือเทศสดนะครับ

เห็นไหม รสชาติน่าจะ กวนหม้อใหญ่มาก
เกี้ยวกรอบที่ต้องทานกับน้ำจิ้มเขา

ข้าวซอยข้าวซอยไปดูข้าวซอย

ที่ร้านเนี่ยเขาใช้สูตรโบราณ

ละลายในปากไม่ละลายในชาม

กินเกี๊ยวแล้วกลายเป็นช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้เหรอยังไง

นี่คือทับทิมกรอบ

เขาก็จะออกผลผลิตออกมา
แล้วก็เอามาทำเป็นนี่แหละครับทับทิมกรอบ

นี่เลยข้าวซอยโอ้โหอะไรมันจะฟินขนาดนี้ ทับทิมกรอบอีก
ผมบอกพี่กัดไปแล้วนะอยู่ที่จังหวัดพยาวแต่ว่าถ้าไปไม่ถูกแล้วก็โทรไปสามก็ได้นะครับ
ร้านคุณแดงข้าวซอยไก่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้เลย
แปด เก้า หก สาม เจ็ด แปด สาม เก้า แปด นี่แหละครับโอ้โห เห็นแล้วมันหิวจริงๆไปเลย หิวนะ
คือเดี๋ยวนะไปถึงเนี่ยกินเกี้ยวกรอบใช่ไหมแล้วก็กินข้าวซอยแล้วก็กินทับทิมกรอบ
ก่อนกลับซื้อน้ำเงี้ยวกลับบ้านโอ้โห